เอาล่ะมาถึงช่วงนี้จับจ้องหน้าจอของเราให้ดี
เตรียมแคปเองให้ดีเพราะเราจะไม่บอก

หลายพื้นที่หลายสำนักแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคล
คือตอนนี้เนี่ยเป็นทั้งฤดูแก้บนและเป็นฤดูขอเลข
เพราะว่านับนิ้วดูอีกสี่วัน
วันผ่านไปก็จะเป็นวันสลากินแบ่งรัฐบาลออกอีกแล้ว
จะดูตัวเลขเดี๋ยวขออนุญาตลาล่ามภาษามือก่อนนะ
ขอบคุณอาจารย์พระวันแสงสุนทรด้วยนะครับ
ไพวันจะรีบไปหาเลขเหรอคะ จริงๆถ้าดูรายการ ประมาณนั้นเลย
เราแล้วดูอาจารย์ไพรวัลเนี่ยเลขเยอะมากเลยนะ
เขาจะทำแบบ อาจารย์ก็จะ อาจารย์จะปวดมือมากอะ เออมันแบบเยอะมากจริงนะ โดยเฉพาะตอนคุณร้องเพลงเนี่ย อาจารย์เขาก็จะแปลยากมากเลย จริงดิฉันเห็นใจอาจารย์มากเลย เออวันหลังเตรียมกับอาจารย์ก่อนนะจะร้องเพลงอะไรอาจารย์จะได้แบบรู้ร้องได้อะพาไปดูกันหน่อยนะคะที่วัดสว่างอารมณ์เมื่อวานดิฉันพาไปล้วงไข่แล้วใช่ไหมอะคราวนี้มีคนนำ เป็นนักร้องนำไงคุณ
ไข่มาแก้บนกันค่ะเป็นไข่ไก่สดสองพันฟองเลยนะคะแล้วก็มีน้ำดื่มอีกห้าสิบโหล
ค่ะแก้บนของนางสาวจงรักมืดล่าวัย สี่สิบสาม ปีเป็นแม่ค้าผลไม้ในนิคมอุตสาหกรรมสมุทรสาคร
มากันทั้งครอบครัวเลยนะคะแก้บนตาทองงิ้วรายกันที่วัดสว่างอารมณ์เมื่อวานนี้เอง
พอเอาไปซื้อลอตเตอรี่นะถูกรางวัลงวดเดียวไม่พอเอาไปเลยสามงวดติดอะ
เธอบอกว่าถูกถึงขั้นลืมตาอ้าปากได้อะค่ะถึงขั้นเอาไข่ไก่สด สองพัน ฟองกับน้ำดื่ม ห้าสิบ โหลมาแก้บนได้อะค่ะ
ส่วนแผงค้าลอตเตอรี่ในวัดก็มีนักเสี่ยงโชคไปหาซื้อเลขกันอุ้ย ไฟดับเหรอ โอ้นี่นี่นี่ เอาไปแล้ว
เมื่อกี้ไม่ชัดไม่เป็นไรดูตรงนี้ชัดกันไปเลยนะคะเขาบอกว่าเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์งวดนี้ก็คือ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละจ้า
ไปดูที่เกาะคำชโนธนะฮะเกาะคำชโนธอยู่ที่บ้านดุงอุดรธานี
บ้านเขาก็แห่ไปไหว้ขอโชคลาภจากพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมาคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
ทีนี้มีเจ้าของบริษัทขนส่งแห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรีนะเขาไม่ได้มาคนเดียวนู้น
พาพนักงานมาเลยค่ะมากันทั้งหมดมาทำพิธีแก้บน
เพราะว่าบนบานเอาไว้ก่อนหน้านี้ขอให้บริษัทมีรายได้เกินสี่ร้อยล้านบาทปีนี้
คุณรู้ไหมว่ายอดขายเขาได้เท่าไหร่ รายได้เขาพุ่งเกือบหกร้อยล้านบาท ขอสี่ร้อยได้หกร้อยอะค่ะ เท่าไหร่ฮะ โอ้โห
พิธีแก้บนครั้งนี้มีเด็กหญิงนัทธนิชามีคำหรือว่าน้องหนูนา
เจ้าของฉายานาคีน้อยสองรำถวายพ่อปู่แม่ย่าด้วย
พนักงานบริษัทและเจ้าของบริษัทก็ร่วมรำถวายพ่อปู่แม่ย่าตามที่บนกันเอาไว้ด้วยนะคะ
นักเสี่ยงโชคไม่พลาดส่องหาเลขเด็ดในขันน้ำมนต์มนต์มนต์มนต์มนต์
เห็นบอกว่ามีสามตัวเลขนะคะ น้ำตาเทียนเนี่ยดูสิกลมใหญ่ ตัวเลข
ซ้อนกันสองวงเหรอเออนั่นอะเอออุ้ยมีเลขไทยคุณที่ฉันเห็นเลขไทยเป็นครั้งแรก
จริงเหรอ ใช่ขวาสุดไง เออ เลขอะไรไม่บอก อะให้คุณผู้ชมดูเอานะ
ใครไม่เห็นเดี๋ยวผมจะรวบรวมพิมพ์ให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ
ไปต่ออีกหนึ่งที่แล้วกันครับที่อาสมฤษีเนรจังหวัดพระนครศรีอายุทยานะครับ
ก็มีหนุ่มวิศวกรชาวอินเดียพาครอบครัวไปไหว้ขอโชคลาภกุมารเจ้าสัวเหงครับ
บรรดานักเสียงโชคก็ไปส่องหาเลขเช่นเดียวกัน
นักเสี่ยงโชคจำนวนมากก็แวะไปขอพรพ่อปู่ฤษีพรหมเมธ
แล้วก็องค์อินทรานาคาราชที่บริเวณอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
บริเวณริมถนนสายบางปะอินบางบัวทองอำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
พร้อมกับถวายน้ำแดงให้กับกุมารเจ้าสัวเฮง

ทางด้านของนายเวมูรูกันเพรูมาน
ซึ่งเป็นชาวอินเดียอายุสี่สิบสามปีคนนี้
ทำงานเป็นวิศวกรเครื่องกลอยู่ที่เมืองไทยนานกว่าสิบห้าปีแล้ว

บอกว่ามีโอกาสชวนภรรยากับลูกมาไหว้
ขอโชคลาภกุมารเจ้าสัวเหงเป็นครั้งแรก

แล้วมากี่ครั้งครับที่ มาครั้งแรกมาครั้งแรกครับสบายใจครับมาแล้วก็เห็นสบายใจอยู่นานๆปก
มาอยู่นี่เกือบหนึ่งสองชั่วโมง

โอนไปโอนมาที่นี่อย่างเดียว

เลขมันเยอะมากอันนี้คงจะบอกได้เพราะมันหลายเลขนะคุณผู้ชม
อ่างได้ไหมคุณมันใหญ่เกินขันแล้ว

เฮ้ยคุณคือดิฉันงงอะคือบาง บางที่อะ มันมันขออภัยอืม
มันเหมือนเอาเลขไปวาง มันเออมันหยดยังไงได้ชัดขนาด
มันหลายตัวเนี่ยมาครบหมดเลยแล้วแต่ใครจะจับคู่เอาแล้วกัน
อันนี้มันมีน้ำตาเทียนที่ทำเป็นเลขซื้อสำเร็จแล้วก็แบบเหมือนล้วงล้วงหายจับฉลากอะ
แล้วก็โยนลงไปไหมอะ มันหยดยังไงให้เป็นเลขชัดขนาดนี้
มันชัดเกินเกินไปอะ อะแล้วแต่เนี่ยฟรีภาพนี้ไว้ให้ใครอยาก
น้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายท่านดูเอาเองนะคะ
ได้เลขอะไรส่งไลน์มาบอกเราหน่อยนะคะ ต่อเนื่องเลยค่ะ
ที่อำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนคร
จุดนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเห็นไหม

บอกก่อนเลยว่าสามสามสี่ต้นตะเคียน
เขาบอกว่าจมอยู่ลำห้วยแห่งนี้สามร้อยสามสิบสี่ปีแล้วจ้า

อ้าวคุณมันมีเรื่องเล่ามาจัดให้เล่าให้ฟัง
นี่นะคะเป็นบรรยากาศที่ชาวบ้านชาวช่องเขาก็ไปลุ้นกันแหละค่ะ
เอาต้นตะเคียนขึ้นมาจากลำห้วยโทงนะคะ
คือถามว่าเอ๊ะแล้วไปรู้ได้ไงว่าต้นตะเคียนมันอยู่ใต้ลำห้วยเนี่ย
คือก่อนหน้านี้ค่ะพระมหาพงศักดิ์ชัยเทโวเป็นเจ้าอาวาสวัดเสบุญเรือง
ท่านเนี่ยนิมิตบอกว่ามีผู้หญิงนุ่งโจงกระเบนมาบอกว่า
ต้องการขึ้นจากน้ำท่านก็เลยมาตรวจดู
พอตรวจดูปุ๊บมันมีต้นตะเคียนอยู่จริงเนาะ
คือก่อนหน้านี้คุณสมศักดิ์พระจิตเจ้าของที่ดินบอกว่า
เคยมีผู้รับเหมารายหนึ่งต้องการไม้ตะเคียนท่อนนี้
พยายามที่จะเอารถดึงขึ้นมาแต่ต้นตะเคียนไม่ยอมกระดุกกระดิก
ก็เลยทำให้ลวดสลิงขาดคือท่านไม่ยอมขึ้นมานะคะ
ผู้รับเหมายังฝันด้วยว่ามีคนนุ่งโจงกระเบนทั้งชายหญิงมายืนอยู่หน้าบ้าน
ก็เลยไม่กล้ามายุ่งเกี่ยวกับต้นตะเคียนนี้อีก
คือลักษณะคืออย่ามายุ่งนะอย่ามายุ่งกับต้นตะเคียนนี้นะ
เข้าฝันแบบนี้นะคะจนกระทั่งพระมหาพงศักดิ์เจ้าอาวาส
วัดเสบุญเรืองเนี่ยท่านฝันท่านนิมิตรก็เลยมาบอกเจ้าของที่
เจ้าของที่ก็เลยไม่ปฏิเสธค่ะเพราะว่าต้องการให้เป็นที่ยึดเหนียวจิตใจของชาวบ้าน
พระมหาพงศักดิ์บอกด้วยนะคะว่าตอนที่นำรถแบ็คโฮมาดึงต้นตะเคียนเนี่ยคุณคะ
มันช่างง่ายดายอะไรป่านี้ดึงปุ๊บขึ้นปั๊บเลยค่ะ
คล้ายกับว่า ต้นตะเคียนเนี่ยต้องการจะขึ้นจากน้ำซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกนะคะ
เพราะก่อนหน้านี้พยายามดึงเท่าไหร่ก็ไม่ยอมขึ้นจากน้ำลวดสลิงก็ขาดตอนที่ผู้รับเหมามาดึงเนี่ยนะคะ
ทีนี้หลายคนก็ถามมาว่าความยาวต้นตะเคียนเท่าไหร่เส้นรอบวงเท่าไหร่
เราก็บอกให้เลยนะคุณผู้ชมอันนี้เป็นข้อเท็จจริงบอกได้พูดได้
ตะเคียนมีความยาว เก้าจุดห้า เมตร เส้นรอบวง หนึ่งจุดเก้า เมตร ถูกยกด้วยรถบรรทุก
เลขทะเบียน หนึ่ง หนึ่งแปดสี่สาม ทีนี้เอาไปไหนล่ะต้นตะเคียนท่อนเนี้ยไปที่วัดเนี่ยค่ะ เลขทะเบียน
ไปไว้ที่วัดเสบุญเรืองนะคะซึ่งจากลำห้วยที่ไปเจอเนี่ยห่างกันสักประมาณสี่กิโลเมตรค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะมันมีเรื่องแปลกอีกนะยังไม่จบนะ
คุณได้ไปแล้วใช่ไหมสามสามสี่อายุของต้นตะเคียนรถรถบรรทุกที่บรรทุก ท่อนตะเคียน ครับ อืม
ความยาวเส้นรอบวงได้ไปแล้วยังไม่หมด ขณะประกอบพิธีค่ะพิธีบวงสวง ครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นร่างทรงเจ้าแม่ตะเคียนอยู่ก็ร่ายรำ
ลักษณะคือคุณคะเหมือนจะใบ้เลขให้กับชาวบ้านเอาคุณดูนะ
อันนี้ ห้า ก็ห้านิ้วเออห้านิ้ว ชาวบ้านก็เลยตีเลขเป็นต่างๆนานาค่ะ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
เอาแบบนี้ก่อนคุณผู้ชมร่างทรงบอกว่าตัวเองชื่อว่าสร้อยมาลาเสียชีวิตตอนอายุสิบหกปีอยู่ในลำห้วยโทงมาแล้วสามร้อยสามสิบสี่ปีต้องการขึ้นมาอยู่ดีๆก็เลยมาเข้าฝันเจ้าอาวาสแบบนี้ คือผม
เข้าได้ไหมเออเลขนี้คุณผู้ชมดิฉันไม่ได้ทำเองไอ้ท่าที่ดิฉันทำเนี่ย
คือเป็นท่าที่ร่างทรงเขาไร่รำ
เออร่างทรงเขาชูนิ้วห้านิ้วกับสามนิ้ว
ก็บอกไปบอกไปคุณทำซิเดี๋ยวให้กล้องเขาจับ
อันนี้ร่างทรงทำ ร่างทรงหน้าเขาเป็น

เมื่อวานนี้ที่ศาลาบำเพ็ญกุศล อะไรอะ ภูเก็ตดิ สำเนียงภูเก็ต โอ้ย
คุณผู้ชม พาไปที่ศาลาบำเพ็ญกุศลศพ วัดโคสิตวิหารถนนเทพกษัตรี
ดูอะไรกันอะ เลขรถฉุกเฉินทะเบียนฮอนกฮูกทอทงแปดศูนย์เจ็ดห้า
นี่คือเลขของรถหัวหน้าอาสาสมัครมูลนิธิกุศลธรรมจุดเทพกษัตรีค่ะ
ไปพร้อมกับนางสุนันท์บุญนาคอาสามูลนิธิ จุดธูปขอขมาศพหนึ่งในแรงงานชาวพม่าที่เสียชีวิตจากอาคารถล่ม
จำได้ไหมคะ สัปดาห์ที่แล้วที่ภูเก็ตเป็นเหตุการณ์ใหญ่เลย คือ อาคารที่อยู่ระหว่างก่อสร้างที่เขาห้ามก่อสร้างแต่ดึงดันจะก่อสร้างอะ มันถล่มลงมาแล้วทำให้ครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตเป็นแรงงานซะเยอะเลยนะส่วนใหญ่เป็นแรงงานชาวพม่า เออ ใช่ อา

เชื่อส่วนบุคคลนะครับใครไม่เชื่อผมไม่บังคับ
แต่คนที่เชื่อเขาก็เชื่อเขาเลยต้องมาจุดทูปกันแบบนี้
เขาทำงานอาสามากว่า ยี่สิบ ปีไม่เจอกับตัวเอง
พอเจอเข้าทีแถมเจอกับลูกข่ายด้วยก็ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกัน
เอาเป็นว่าไปหาเลขกันค่ะ
ทุกคนเอาเลขทะเบียนรถไปซื้อลอตเตอรี่ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะซื้อตามเลขทะเบียนท้ายนี่แหละ
แล้วก็เนี่ยอย่างที่เขาโชว์กันอะซื้อเลขพวกนี้กันนะคะ
เพราะว่าเลขดังเนี่ยเลขดังเกี่ยวกับอาคารถล่มคือ เก้าเจ็ดสอง
คนงานเก้าคนตายเจ็ดศพรอดสองราย
ส่วนเลขอีกเลขที่ขายดีก็คือเลขยี่สิบเอ็ดวันที่เกิดเหตุเกลี้ยงแผงไปแล้วค่ะ
อะยังไม่หมดยังไม่หมด
คือบางทีเนี่ยนะคนเราเวลาจะซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหม
ตัวเองก็ไม่อยากหยิบใช้เด็กเป็นคนหยิบ
เพราะเด็กเขาจะให้โชค ใส่ซื่อใส่ซื่อ เด็กใส่ซื่อ

ไปดูภาพมีคุณพ่อคนหนึ่งให้ลูกน้อยหยิบลอตเตอรี่ให้
พ่ออยากได้ให้ลูกหยิบอันแล้วไปดูเลขอะไร
เจ็ดอะไรเนี่ยเจ็ดสองหกห้า

ลูกเด็กเล็กเนี่ยหยิบเป็นหยิบให้เขาอะเนาะ

นี่ทำเอาบรรดานักเสียงโชคซื้อตามกันเพราะว่าคือหนูน้อยคืออย่างที่เราบอกว่าเด็กไร้เดียงสา
ใช่ค่ะ แล้วบางทีเด็กชอบให้โชคผู้ใหญ่ แล้วก็ถูกหวังว่าคุณพ่อเขาจะโชคดีกับลูกคนนี้แล้วกันนะครับ
มาฝากกันทั้งหมดทั้งมวลเป็นตัวเลขเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อืม ถูกต้อง